สำหรับพระเอกหน้าใหม่อย่างน้องเค

มีข่าวว่าน้องไปยุ่งเกี่ยวกับเว็บการพนัน
เคลียร์กันไปจบเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ
บอกเลยว่าคนนี้ขวัญใจสาวมากเลยนะคะ

ว่าจะเป็นน้องคริสน้ำตาลน้องเคแล้วก็น้องแจนค่ะ
บอกว่าเป็นงานรีเมคที่ยอมรับเลยว่ากดดันเรื่องของการแสดงมากเลย
แล้วก็อยากให้ช่วงนี้ที่ทุกคนอยู่บ้าน
หยุดเชื้อเพื่อชาติลองเปิดใจดูกันหน่อยค่ะ

บอกว่าชีวิตช่วงกักตัวอยู่บ้านเกือบสองเดือน

ตอนนี้ก็หันมาดูแลความสะอาดของตัวเองมากขึ้น
ปกติหนุ่มคริสเห็นหล่อแบบนี้นะคุณ

แต่ตอนนี้อาบทุกวันแล้วค่ะ
และที่สำคัญตอนนี้ได้ลูกคนใหม่มาเป็นเพื่อนด้วย

เปลี่ยนการดูแลความสะอาดตัวเองเยอะครับ

บางทีเนี่ยก็ไม่อาบน้ำด้วยนะครับทุกคนรู้ไหมครับ
แต่เดี๋ยวนี้ก็คือจะอาบน้ำให้บ่อย

เป็นสิ่งที่ทำให้ผมแบบมีอะไรทำเพิ่มขึ้นในแต่ละวัน

เพิ่งรับมาเลี้ยงได้เดือนหนึ่งพอดีพอดีเลยครับ

อย่างเงี้ยครับช่วงนี้ก็เล่นกับแมวเยอะครับ

ใช่พอดีสฟิงค์มันดูเป็นแมวต่างดาวอะครับ

ก็น่าจะขยันอาบน้ำกันทั้งเจ้าของ

เป็นแมวพันสฟิงค์ชื่อน้องภูโตนั่นเองนะคะ

น้องคริสเห็นหล่อแบบนี้ไม่น่าเชื่อเลย